เรื่องราวที่ชาวต่างชาติเขาเยาะเย้ยความมีน้ำใจของคนไทย

คือพ่อค้าขายบาร์บีคิวเขาขายของอยู่
มีฝรั่งคนหนึ่งมีรอยสักนะทำทีไปนั่งเล่า

เมียคนไทยทิ้งไล่ออกจากบ้านต้องไปเช่าห้องอยู่คนเดียว
ไม่มีเงินใช้ขอยืมเงินสักสี่พันได้ไหม
พ่อค้าก็เห็นอกเห็นใจให้ยืมเงินไป

อีเมลไปทวงแล้วเขาตอบกลับมาว่า

ไอ้การคือจะหลักร้อยหลักสิบหรืออะไรก็ตามอะ

พ่อค้าคนนี้คือคุณสุธิรชาติ

ในชุมชนหนองวัดพัฒนาอำเภอเมืองที่ขอนแก่น
นั่งเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกว่าเนี่ย
มีชาวต่างชาติคนหนึ่งเป็นชาวอังกฤษ
รู้แค่เขาชื่อว่านายสจวดครับ

มานั่งดื่มเบียร์ที่ร้านก็เป็นลูกค้ากันอยู่

แต่ภรรยาไล่ออกจากบ้านทะเลาะกัน
ก็เลยไปเช่าห้องพักอยู่คนเดียวในตัวเมืองขอนแก่น

ก่อนหน้านี้นายสจวดเคยไปยืมเงิน

ต่อมาเขาเห็นว่าคืนไงนะฮะ

รวมเป็นเงินได้ไปสักสี่พันบาท

ก่อนที่สจวดจะเก็บเสื้อผ้าแล้วหนีไป

สจวดตอบกลับมาว่าคุณมันโง่

ไปฟังเสียงเขาหน่อยฮะ ตอนแรกมันยืมสามร้อย ยืมสามร้อยก่อนผมบอกโอ้ยสามร้อย อยู่ยืมไปสามร้อยพรุ่งนี้อยู่ก็ต้องมายืมอีกแล้วพรุ่งนี้ต่อไปต่อไปอยู่จะทำยังไงผมก็หวังดีนะ
คนรู้จักมาซึ่งเขาคิดดอกด้วย
วันมาก็มันเป็นจริงต้องใช้เงินอีกสองพัน

เอ๊ะยังไง

อ๋อไม่เป็นไร

วันที่แปดเนี่ยนับวันที่

ก็ให้เงินไป ก็เป็นสี่พันแล้ว พอวันที่แปด ก็เป็นสี่พัน

ทุกวันนี้นะก้มหน้าก้มตาขายของ

สจวด สจวดทำอะไรเนี่ย
และยังทราบว่าตอนนี้ผู้เสียหายอีกคน

คนอีกคนนึงโดนไปหมื่นนึง

ดำเนินคดีกับนายสจวดคนนี้
อยากให้สจวดเจอกับตำรวจจริง

คนถูกหลอกไม่ใช่คนโง่นะคะ

คุณมันโง่ให้ผมยืมเงินอะมัน
มันสุดนะมันเจ็บใจอะ